คนอยู่แถวแถวไซน้อยจังหวัดนนทบุรีทำงานแถวแถวตลาดนัดเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าแปลกใจผู้ชายคนหนึ่งมาช่วยโบกรถแต่งตัวเหมือนตำรวจเลย
แต่เขาบอกว่าไม่น่าจะใช่ตำรวจเขาก็เลยถ่ายคลิปไปถามตำรวจให้คุณผู้ชมดูก่อน
แล้วก็ตอบคำถามดูแล้วก็ตั้งคำถามไปพร้อมกันว่าเอ๊ะใช่หรือไม่ใช่ค่ะ
แล้วครับพอแล้วครับพี่พอแล้วครับ ผมขอร้อง ผมขอร้องครับ อย่าสร้างความเดือดร้อนให้ผมเลย ผม ไหว้ครับ ผมไหว้แล้วผมไหว้ละ โอ้ยเฮ้ย ผมมีสิทธิ์ครับผมมีสิทธิ์นะครับเอ้าแล้วพี่แต่ง เครื่องแบบอย่างนี้ทำไมพี่ไม่ใช่ตำรวจแต่งเครื่องแบบผิดกฎหมาย อ้าวพูดดีๆดิแล้วเอารถตำรวจมาขี่ด้วยไม่ใช่ตำรวจนะเนี่ย พี่หาเรื่องผมใช่ปะ หาเรื่องอะไร พี่หาเรื่องผมใช่ปะ ไม่ใช่ ผม ไม่ได้ไปจับใคร มีมีคนเขาร้องเรียนก็บอกเอ๊ะทำไม เขา สงสัยก็นั่นสิ แต่แต่งเครื่องแบบนี่ผิดนะ
พี่พอแล้วครับ พอแล้วได้ไหม
ไม่ใช่จราจรไม่ใช่ตำรวจ อาสาแต่ขี่รถตาโล่
กฎหมายให้ทำได้เหรอ ไม่ได้นะครับ พี่พี่บ้านพี่อยู่ไหนครับ
อยู่แถวเนี้ยทำไมอะ ครับผมครับครับพี่ทำให้ผม
หมดอนาคตนะ พี่ทำตัวเองพี่แต่งเครื่องแบบทำไม
ผมก็ขอร้องพี่แค่ นี้ ตาม กฎหมายเขาไม่ให้แต่งไม่ใช่ตำรวจอะ
อาสาเขาจะมีเครื่องแบบอีกแบบนึง เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สรู้จักไหมเฟิร์ส
ไม่ต้องรู้จักหรอก เอาดูเผินเหมือนไหม
เหมือนมากเหมือนเป็นตำรวจจริงเนี่ยนะคะทุกอย่าง
แม้กระทั่งรถจักรยานยนต์ที่ขี่มาปฏิบัติหน้าที่ยังมีตราโล่เลย
และสิ่งที่เขาทำก็คือทำหน้าที่โบกรถให้ประชาชน
แล้วก็พาคนข้ามถนนเนี่ยนะคะคนที่ถ่ายคลิปคลิปนี้เขาบอก
เขาสงสัยเอ๊ะผู้ชายคนนี้เป็นอาสาสมัครเฉยเนี่ย

เพราะปกติแล้วอาสาสมัครจะไม่เต็มยดขนาดนี้เนี่ยนะคะ
เขาก็เลยถ่ายคลิปไว้เอาไปสอบถามค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกวิทยาบวรศิกคริน
ผู้กำกับการสพไซน้อยได้รับคำตอบว่า
เห็นคลิปแล้วทราบเรื่องแล้ว
การนำรถจักรยานยนต์ของหลวงไปใช้ไม่ใช่เรื่องจริง
ในวันนั้นมีตำรวจไปจอดฝากไว้ให้ดูแลรถเฉย
ส่วนเครื่องแบบเป็นของตำรวจที่เกษียณอายุราชการ
เอาให้อาสาคนนี้ไปเพราะเห็นว่ามาช่วยงานราชการ
แต่ไม่ได้ติดเครื่องหมายก็คือให้แต่ชุดเครื่องหมายไม่ได้ให้
อาสาสมัครคนนี้ทำงานมาสิบปีแล้ว
ให้บริการประชาชนทุกวันเป็นจิตอาสาที่ทำงานดีมาตลอด
แต่อย่างไรก็ตามแต่งตัวคล้ายตำรวจขนาดนี้
ก็จะต้องมีการสอบสวนต่อไป
คะ อย่าสร้างความเดือดร้อนให้ผมเลย อ้าว